เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอนะ
แต่ช่วงนี้หลายคนก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว

ก็ใช้เวลาช่วงนี้อยู่กับครอบครัว
ฉลองวันคล้ายวันเกิดที่เรียบง่ายมากที่บ้านของเธอ
ด้วยการเตรียมพวงมาลัยมากราบเท้าขอพรคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ค่ะ
รวมไปถึงทำกิจกรรมต่างร่วมกับครอบครัว
ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นภาพที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักสุดไปเลยคุณผู้ชม
และแน่นอนว่านอกจากครอบครัวแล้วอีกหนึ่งความพิเศษ
ที่เห็นชัดเจนเลยก็ควรจะเป็น

ช่อใหญ่มากมาจากหวานใจไฮโซหนุ่มโอ๊ตพิทักษ์นั่นเอง
หอบมาเตอร์ไพรส์ให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
ทำเอาเจ้าของวันเกิดปลื้มใจสุดค่ะ
ซึ่งมินเองก็โพสต์ข้อความขอบคุณทุกคนด้วยนะ
บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะคะ
ขอบคุณสำหรับความรักและทุกการสนับสนุนที่ทุกคนมีให้มินนะคะ
นี่เขาบอกว่าไม่รู้ปีนี้จะแต่งหรือเปล่านะ
ก็ลุ้นเดี๋ยวรอฟังอาจจะมีข่าวดีนะคะ